เปลี่ยนโหมดมาที่เรื่องราวความหลอนอุ้ยนี่ผีเยอะเหมือนกันนะ

เหล่านักแสดงจากซีรีส์แก๊งป่วนสืบข่าวกันหน่อยมา
คราวนี้คดีเริ่มมันอีกแล้วคุณผู้ชมค่ะ
คดีศพเด็กที่โดนทำแท้ง ตอนนี้ถือเป็นอีกหนึ่งตอนที่หยิบเอาเรื่องราวจากข่าวดังที่เกิดขึ้นมานำเสนอนะ แล้วอีกหนึ่งความทุ่มเทของเหล่านักแสด
คือการลงพื้นที่ไปถ่ายตรงไหนอะนี่ไม่ได้เซ็ตฉากขึ้นมานะป่าช้าของจริงคุณผู้ชม

ถ่ายตั้งแต่ฟ้าสว่างยันฟ้ามืดยาวไปจนถึงเที่ยงคืน

งานต้องบอกเลยนะต้องคอยนับนักแสดงดีว่า

มันหลอนอยู่เหมือนกันงานนี้ก็ต้องพกเครื่องรางของขลังติดตัวกัน
เพื่อความอุ่นใจหน่อยจ้า
ไม่ลบหลู่ไม่อะไรอยู่แล้วแล้วก็คือมาเพื่อเพื่อเพื่อมามา
มาถ่ายทอดเรื่องราวนะฮะก็มาถ่ายมาถ่ายถ่ายละครเฉย
ไม่ได้มาลบหลู่ไม่ได้มาอะไรนะครับ
นี่คือกูก็ห้อยสร้อยกุมารด้วย นี่ครับ

ไม่ อันนี้คือ ไม่อันนี้ คือเซต เป็นกุมารจ้าข้างในอะเก็บเอา ไว้อยู่
เซต เออเออเออ อืม นะครับ ก็อ
อะไรที่ถูกต้องอะไรที่ควรก็ทำอะไรที่ไม่ควรก็ไม่ทำแค่นั้นเองแหละครับ
คือด้วยแก๊งเนี้ยเป็นแก๊งชอบพิสูจน์ อยู่แล้ว ชอบพิสูจน์ ความ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่บางทีมึงก็ท้าพิสูจน์เกินไป
เราก็เต็มที่แม้จะเป็นคนที่กลัวมากก็ตาม
ใช่ใช่ไม่เป็นไรมีเพื่อนๆค่ะแล้วก็ค่อนข้างสบายใจเพราะว่า
เพื่อนอยู่ ใช่เป็นคนเดียวนะ เธออยู่คนเดียวค่ะ เขารับหน้าฉันเขารับหน้าฉัน
นะวันนี้ก็มีนะหกโมงเย็นทางหน้าจอไทยรัฐ